คุณผู้ชมคะกับประเด็นดราม่าสาวแก๊งนางฟ้าค่ะ
เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะแล้วก็วุ้นเส้นบริธิภาค่ะ
บอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เกือบทำแก๊งล่ม
อีรุงตุงนังแล้วก็มีตัวละครเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ต้องค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ต้องดูในเรื่องราวของอนาคตต่อไปนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนักข่าวเนี่ยไปเจอคุณชาคริสแย้มนามก็ออกงานกันนะคะ
แล้วทีนี้ก็เลยอยากจะขอถามสักหน่อยถึงประเด็นนี้
ซึ่งชาคิดบอกเลยค่ะว่าคุณเอ้ยไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้จริง
เป็นแค่อดีตสามีของคุณวุ้นเส้น เออค่ะคุณ
เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเขาค่ะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่มีความคิดเห็นอะไรดีกว่าครับผมเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะนะครับ
แล้วมันก็ค่อนข้างไกลตัวเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน
ถือว่าไม่รู้แล้วกันดีกว่าเพราะว่ารู้ไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรือแย่ลง
เราไม่รู้สึกว่าเขาแบบเป็นห่วงเขาหรือแบบ
ไม่ได้อยากรู้แล้วก็ไม่ได้ไม่อยากรู้ไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วอะ
ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่เรื่องของเราแล้วนะคะ
ส่วนประเด็นที่วุ้นเส้นค่ะอดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่ม
ทำท่าจะเปิดตัวหนุ่มคนใหม่นะคะชาคิดปฏิเสธที่จะรับรู้ค่ะ
ก่อนจะเผยถึงเรื่องราวสาวของตัวเองนะ
ว่าตอนนี้ยังโสดแล้วก็ไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักค่ะ

แต่ผมแค่อยากถามว่า คือไปยุ่งเรื่องอะไรของชาวบ้าน
ก็คือหมายถึงนะอันนี้ไม่ได้ว่าสื่อนะ
เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องของวงการบันเทิง
อัดไหมไม่ได้อึดอัดเลยนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ
เราไม่รู้จริงว่าชีวิตแต่ละคนเป็นยังไง
ช่วยมากันหน่อยครับ จริงเหรอขนาดนั้นเหรอ

หรือว่าสาวเขากลัวเราหรือเปล่าหรือยังไงไหมครับ?
สุดแล้วแต่นี่ไม่เคยคิดเลยแต่ว่าก็สุดแล้วก็ดี
เพราะผมจะถามว่าผมเจ้าชู้ได้ไงใช่ไหม
ถ้าเกิดคนก็แบบว่าโอ้โห ถ้าผมเลวขนาดนั้นก็
ก็เขาจะมาชอบผมทำไมล่ะไม่ได้ปรุงคือมันไม่ใช่เป็นเรื่อง
เรื่องเมนในชีวิตมาตลอดอยู่ อ้าวนะคะ
ช่วยมาหน่อยเถอะแสดงว่าเอ้ยแอบเหงาหรือเปล่านะคะ
สำหรับคุณชาคริสค่ะสำหรับฝ่ายหญิงคุณวุ้นเส้นนะคะ
ไม่ได้มีรูปของไฮโซไนแต่ว่าทางด้านไฮโซไนเนี่ย

เป็นรูปของคุณวุ้นเส้นแล้วก็กับเพื่อนเขาไปทานข้าวด้วยกัน
แต่เรื่องความรักของคุณวุ้นเส้นเนี่ยดิฉันแอบเป๋ไปทางพี่ชายของไฮโซไนค์